รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เมื่อเด็กมีฝันแล้วต้องสารฝันต่อ
น้องเคยเห็นช้างไหมช้างตัวใหญ่ไหมเบา
โอเคป่ะโอ้

ของ ไม่ต้องร้อง
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน ยายจึงไม่เห็น
มาในรูปลักษณ์ของก๊อตจักรพันธ์
ร้องด้วยเสียงของอาสอนเพชรสอนสุพรรณ

แบบการเต้นของพี่แจ๊ดชวนชื่น
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ร้องได้ยกกำลัง
ตั้งขบวนกันมาวาดลี
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
หลังจากมีคะแนนเป็นผู้ตามมาหลายยก
ในที่สุดรอบโจทย์เพลงพิเศษ
หนุ่มก็ได้รวมพลังทำโชว์ออกมาได้มัดใจกรรมการ
ทำให้ตอนนี้มีคะแนนนำทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวไปเป็น
วันนี้เข้าสู่รอบที่สามทุกยกจะมีคะแนนสองคะแนน
และยังมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าจากกรรมการอีกสามครั้ง
เส้นทางการต่อสู้จากนี้จะเป็นยังไง
มาชมกันต่อเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการครับทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับ
พี่หอยพี่ไอซ์และพี่ฝนครับสวัสดีครับ

ขึ้นสู่เวทีเด็กซ่าครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า

ในรอบที่สามนี้เดี๋ยวเราจะเปิดศึกกัน

ศึกเพลงรักสองสไตล์นะครับผม
ลูกกรุงปะทะลูกทุ่งนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวจะได้เจอทั้งลูกกรุงและลูกทุ่งนะครับ

รอบนี้ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนครับ
คู่ไหนเอ่ย ซีซ่าครับฟริ้งกี้ครับผม
ซีซ่าและฟริ้งกี้นะครับ
หนูน้อยที่เหลือทั้งสี่คนนะครับ
ขอเชิญประจำที่ห้องเด็กซ่าครับ
รู้มาว่านะฟริ้งกี้เนี่ยนะมีไอดอลในใจด้วย
จริงไหม แล้วเพลงแรกที่หนูฝึกร้องนี่ จริงค่ะ
เพลงอะไรจำได้ไหม เพลงจะขอก็รีบขอค่ะ

ฝึกจากที่คุณครูก็สอนมาแล้วหนูก็เปิดดูด้วยค่ะ

ลูกคนคนนั้นคือใครลูกเขายังมีชีวิตอยู่ไหม

มีไหม มีเหรอลูกเหรอใคร มีค่ะ
พี่ฝนสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากเลยค่ะ
อยากได้อะไรลูก
หนูว่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็นึกว่าจริง
เด็กเขาไม่โกหกหรอกเด็กเขาพูดจริง

หนูขอถ้าเกิดว่าพี่ฝนเป็นกรรมการอยู่แล้ว

แล้วความหวังของฟิงกี้ก็คือ

พร้อมนะ นี่
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ
กว่า หวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพอแต่กลัวจะรอเกอมันสายบัว
น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรอง
เหมือนเดิม เก่งมาก

ฉันเห็นจริงนะเห็นแววตาของเขาเลยนะ

ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะลูก
นี่น้องฟริ้งกี้เนี่ยเอ่อมีพี่ฝนเป็นไอดอลใช่ไหมฮะ

ซีซ่าอยากพี่เป็นไอเตี้ยของน้องสักหน่อยไหม

ซีซ่าเนี่ยนะจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ปกติเนี่ยร้องแต่เพลงลูกทุ่งใช่ไหมลูก

ฝึกฝนที่จะต่อทั้งเพลงสากลเพลงสตริงอะไรพวกนี้

แต่ตอนนี้ว่าเพลงสากลเนี่ยมันยากขนาดไหน

ตอนนี้นะครับเรามีครูที่ดีนะครับ
และมีความสามารถนะครับที่จะมาสอนฝึกร้องเพลงสากล

รบมือต้อนรับคุณครูไอซ์ด้วยครับ
สอนหน่อยเทรนน้องหน่อยจริงแล้วน้องอยากจะเรียนมากเลย
จริงการร้องเพลงไม่ว่าจะภาษาอะไรบนโลกใบนี้
มันก็คือการออกเสียงท่วงทำนองเดียวกัน
แต่ว่ามันอาจจะเป็นที่การออกเสียงให้แบบเหมือนภาษามันแบบถูกต้อง

แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่เรามาเริ่มเรียนกันใช่ไหมครับซีซ่า
เราเรามาเรียนออกเสียงคำที่มันเป็นแบบเอ่อสัตว์ทั้งหลายก่อนแล้วกัน

ครับสัตว์ทั้งหลายคุณกรุณามองไปทางอื่นได้ไหมครับ

ได้ค่ะ อะโอเคงั้นเรามาร้องเพลงสัตว์ทั้งหลายก่อน

ไม่เป็นไรลูกแบ่งกันไปเมื่อกี้ก็มองหน้าพ่ออยู่เหมือนกันลูก

อันนี้ปลาดุกนะลูกนะ
ทีนี้เราเอามาร้อยเป็นเพลงต่อกันนะครับ

มีปัญหา มีปัญหา

ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไอซ์ด้วยนะครับขอบคุณมาก

ครูไอซ์ไปแล้วเนี่ยนะครับครูไอซ์ก็บอกว่าไม่ได้
เมื่อเด็กมีฝันแล้วต้องสารฝันต่อ
ไอซ์ส่งต่อโทรศัพท์ไปให้กับกูรูครับ
ปรบมือต้อนรับกูรูผู้รู้
ในเรื่องเพลงสากลภาษาอังกฤษนะครับ

กูว่ามันไม่รู้หรอก ฮัลโหลอ่า ฮัลโหล

ไอ้อันอื่นๆนะโอเค แต่ไอ้จวดนี่คืออะไร

ดยังไงภาษาอังกฤษคำว่าจวด J

อันนี้เป็นภาษาปาเกครับผม

จะมาสอนแบบในทวงทำนอง

ใช่ครับเป็นท่อนฮุกของเพลงคำแพง อย่าบอก นะว่าจะร้องคำแพงเป็นภาษาอังกฤษ
Yeah โอเค ดนตรีไม่ต้องเดี๋ยวผิดคีย์ No no no ดนตรีอา sing a song สดๆ
เดี๋ยว คำแพงเนี่ยใช่เพลงของเองหรือเปล่าไอ้เนี่ย No music.
เพลงผมนี่แหละครับ แต่ว่าถ้าร้องอ่า เป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวมันไม่ถูกคีย์ เข้า โอเคโอเคโอเค I'm not that bad, but why you are so hard? Do everything, but you I can't get so hard. That ain't nothing, not in the thing.
ร้องไห้ให้น้ำตาเปียกหมอน
เธอไม่สนใจเดินผ่านก็ไม่อยากใกล้
ทำดีแค่ไหน ทำที่อย่างไร
ได้ยินไหม

เดี๋ยวก่อนนะ คุณไปสอนภาษาอังกฤษเนี่ย

ผมจะร้องเพลงคำแพงเป็นภาษาจีนดีกว่า

ดำน้ำไปเรื่อยไง
จริงคนไทยทุกคนร้องเพลงภาษาจีนได้อยู่แล้ว

เคยเห็นช้างไหมช้างตัวใหญ่ไม่เบา
ไอคิดได้ไงอะ
เอาล่ะนี่ก็เป็นความอะไรนะเขาเรียกว่า

วันนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับ

ฝ่ายหญิงนะครับฟริ้งกี้นะครับ
ได้วอร์มเสียงกันอย่างคลื้นเครงทั้งเด็กกรรมการและพี่เลี้ยง
ช่วงหน้าคือของจริงที่จะต้องมาประชันเสียงกัน
เริ่มเปิดศึกด้วยน้องฟริงกี้รอรับฟังกันครับ
วันนี้ครับฟริ้งกี้จะมาในบทเพลงความในใจ
ความในใจนะครับจากน้องฟริ้งกี้ครับ
หากฉัน เพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย
อย่างน้อย อาจทำให้ต้องเฉลียวใจ
ว่ามีความหมายใด ซ่อนในดวงฤทัย
บ่งบอกความในใจที่ดวงตา
หากรู้ว่ารักเจ้ายังหลีกเร้นหลบ
ถ้าพบจะพาดวงใจเปี่ยมรักมา
แอบอารมณ์ละมุน อุ่นไอรักชักพา
ให้วิญญาสองเราเรือนสราญ
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหน
ยายจึงไม่เห็น
มองหาเช้าเย็นมีพบผ่าน
ใจเอ่ยใจเราชอดเคล้าหรือนั้น
ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย

อาจทำให้ต้องเฉลียวใจ
ว่ามีความรักซ่อนซ่อนในดวงฤทัย
อาบอุ่นใจสองเราเรื่อยมา
โอ้ความรั
กนั้นอยู่ไหน
ยายจึงไม่เห็น
มองหาเช้าเย็นมีพอ
ผ่าน
ใจเอ่ยใจเรา
ชอดเพลาหรือนั้น
ปล่อยรักนั้นให้เดินผ่านไป
หากฉันเพ่งมองตาเธอให้ลึกหน่อย
อย่างน้อยอาจทำให้ต้องเฉลียวใจ
ว่ามีความรักซ่อนซ่อนในดวงฤทัย
อาบอุ่นใจสองเรา เรื่อยมา
พิงกี้ครับความในใจนะฮะ
วันนี้บอกว่าเป็นลูกกรุงไงลูก

แต่ว่าก็จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ยินเลยก็คือจะเป็นลูกกรุง

พี่ไอซ์คิดว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรก

ซึ่งมันก็เข้ากับเสียงน้องฟิงกี้นะครับ
พบผ่าน พอเราเอามาเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ปุ๊บเนี่ยโอเคมันน่าสนใจ
มันดูว้าว มันดูแบบเอ้ยเอามาเปลี่ยนได้อะไรแบบเนี้ย
แต่ว่ามันอาจจะต้องมีลูกเล่นอื่นๆ
ให้เรารู้สึกอยากที่จะติดตามมากขึ้น

แต่พี่ไอซ์อยากฝากน้องฟิงกี้ฝึกเพลงลูกกรุงด้วย

น้องอาจจะร้องลูกทุ่งได้แข็งแรงกว่าเพลงลูกกรุง
แต่ในเมื่อเพลงมันเป็นเพลงลูกกรุง
ก็อยากให้ถนัดและก็เชี่ยวชาญในเพลงลูกกรุงด้วย
เราจะได้เป็นนักร้องที่มีอาวุธครบมือไงคะคาถา

คือคือน้องฟิงกี้อะ
เขาเป็นคนที่ใส่อะไรเข้าไปก็ได้อะค่ะ
เขารับได้หมดเลยเหมือนเขาพร้อมมาก
ช่วงแรกเลยฟริ้งกี้ร้องเป็นลูกกรุงมาเพราะมาก

เราก็คิดว่าจะปรับมาเล็กน้อย

ให้เรารู้สึกเฮ้ยอยากฟังความเป็นลูกทุ่งอีก

ลูกกรุงที่มันสวยหายไปแล้ว

ท่อนที่ขึ้นช่วงแรกๆที่มันเป็นลูกกรุงอะ

แล้วเสียงใสแล้วเสียงน่ารักด้วย
แต่สิ่งที่ทำในวันนี้ไม่มีอะไรผิดเลยค่ะ

ฟริ้งกี้ได้พัฒนาตัวเองนะคะ

ท่อนแรกมาเราเราเคลิ้มไปเลย

แต่มันมีแค่เวลาพอพอพอมีดนตรีใหม่

บางทีมันไปกัดกับตัวตัวตัว โน้ตคอร์ดบางตัวนั่นเอง อืม
เพราะบางทีสเกลของสองแบบเนี้ย

แค่ฟังเอื้อนดีๆ แล้วก็ทำให้มันเนียนไป มันจะเพราะกว่านี้อีก

ขอบคุณครับทั้งสามท่านครับ จบไปแล้วกับเพลงความในใจที่น้องฟริ้งกี้ร้องออก

ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเหนือ
เขาหลอกผมจนใจเราร้อน เขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยนชุดนอน
ไม่นึกว่าหล่อนจะมีผิดร้าย
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
รูปประพันธ์สันธานของหล่อนอ่อนเอ็นอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนว
ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวน
สร้างความปั่นป่วนให้มวลหมู่ชายซ่อนเล็บเหมือนเสือซ่อนลาย
ถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันเยาว์อยู่
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวนเขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม่ใจทางด่วนช่างเรรัวเลือลาย
บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอาลัยในบทรักอันเยา
ไม่ตัดใจไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวน
แม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเลือลาย
บอกให้รู้ว่าอันตราย
ถ้าเจอเธอที่ไหน
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล นี่ยิงเลยรัวๆเลย รัวๆกันไปเลยบอกแล้ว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

คือเสียงเขาฉีดมากแล้วมันมันมันทำให้เพลงเพลงนี้ใครฟังก็ต้องสนใจเขา ครับ
แล้วแบบท่าทางยียวนกวนประสาทอะไรของเขาเนี่ย มันทำให้ยิ่งสนใจเขาไปใหญ่ บอกให้รู้ว่าอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้
เลือกเพลงได้ตรงกับบุคลิกมากตรงกับช่องเสียงมาก
คือจริงๆแล้วตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาจะเปลี่ยนวิธีการร้อง
หมายถึงเปลี่ยนช่องเสียงให้มาร้องแบบพี่ก๊อตหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเขาก็ร้องแบบอาสอนเพชรที่เขาร้องนี่แหละ
ซึ่งมันก็ไปได้จริงโอ้โหมันโน้ตมันทะยานฟ้ามาก

ซีซ่าทำให้พี่ไอเชื่อว่าเนี่ยคนดูทางบ้านประทับใจ
มาในรูปลักษณ์ของก๊อตจักรพันธ์
ร้องด้วยเสียงของอาสอนเพชรสอนสุพรรณ

การเต้นของพี่แจ๊ดชวนชื่น ถ้าเต้นตะกี้เนี่ย

ทีได้ไหมที่เขย่า ขา เอ อนั่นแหละ เอ อพี่แจ๊ส ชัดๆ อ่า อ่านั่นแหละ นั่นแหละอ่าอ่าอ่าอ่าแล้วดูดู ปากเขาปากเขา ฟิน มาก อะ อ่า ดูปากดู ปาก ตายักคิ้วด้วย เออขอ ขอโทษนะฮะริมฝีปากห่อเลือดหมดแล้วกัดเนี่ย เพลงเนี้ยมี
ลายเซ็นลายเซ็นใหม่เลยเป็นลายเซ็นของซีซ่าเองเลย นะ ซึ่ง มีศิลปินต้นแบบเป็นพี่ก๊อตจักรพันธ์โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม ใช่ เออนี่
เยอะแยะมากมายทำให้รู้ว่าสิ่งไหนทำแล้วดีสิ่งไหน
เนี่ยซีซ่าได้ความรู้เยอะแยะเลยอย่างเช่นเพลงนี้
ซีซ่ายักคิ้วหลิวตาได้เต็มที่
เนี่ยเอามาใช้ถูกที่ถูกเพลงถูกเวลา
แล้วคนดูเขาก็แบบไม่สามารถนั่งอยู่นิ่งได้เลย

นี่ถือว่าซีซ่าประสบความสำเร็จมากเลยลูก

พี่ฝนเชื่อว่าซีซ่าจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นจากเวทีแห่งนี้ด้วยครับ

ขอบคุณครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
แหมลีลาการยักษ์คิ้วหลิวตานี่
ใครจะมาสู้น้องซีซ่าได้
ตั้งใจสู้กันขนาดนี้กรรมการคงจะหนักใจน่าดู

ทั้งสองคนในยกนี้ครับมีข้อผิดพลาดที่น้อยมาก

ในรอบนี้ไม่รู้ว่าจะตกเป็นของทีมใดนะครับ
รอบที่สามยกที่หนึ่ง

จะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่

ทีมที่ชนะคือทีม
สุภาพบุรุษสุดซ่าเป็นฝ่ายชนะ
แต่วันนี้นะครับก็ยังไม่มีคณะกรรมการ
ท่านใดใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเลย

ได้เพิ่มไปนะครับจากคะแนนสะสมเดิมแปดคะแนน
ตอนนี้เพิ่มเป็นสิบคะแนน
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวของเรานะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่หกคะแนน

เพราะเด็กซ่าทั้งสองทีมนั้นมีความสามารถมีเสียงดีแล้ว

อะไรจะเกิดขึ้นในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
น้องซีซ่าสามารถยักษ์คิ้วจนยักษ์ใจกรรมการได้สำเร็จ
ทำให้ตอนนี้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
มีคะแนนนำอย่างต่อเนื่องไปเป็น สิบต่อหก คะแนน
ยกหน้าทีมไหนจะชิงชัยต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
มาคุยกับเราเลยว่าพ่อหนูอยากเป็นลิเก

พ่อจะได้แบบสบายอะไรแบบนี้ เออ
ว่างจากงานวานไทย
จะร้อยมาลัยใบข้าว
อยคอสาวจำปา
เสียงนี้ที่ดัง
แกจ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
เป็นเสียงของเรียมคนเก่า